อุปกรณ์ครบนะคะเดี๋ยวสักหน่อยจะให้คนมารับของแล้วนะคะ
เตรียมพร้อมกันดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้ว
วันนี้เตรียมของมาแจกกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ
ดิฉันแจ้งเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วก็เลยมาตั้งให้บริการอยู่ด้านนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องของการพยากรอากาศก็พร้อมแล้วนะคะที่จะต้องเตือนพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศไทยต้องเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนแล้วก็ฝนที่กระหน่ำลงมาหน่อยนะคะ
พื้นที่ไหนกันบ้างตรวจสอบจากแผนที่อากาศกันเลยกันดีกว่านะคะ
ช่วงระยะเวลาตอนเช้าเจ็ดโมงสิบโมงนี้นะคะจะมีกลุ่มฝนที่ตกอยู่บริเวณภาคตะวันออกรวมไปถึงภาคอีสานตอนล่างตอนกลางรวมไปถึงตอนบนนะคะ
ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นอิทธิพลมาจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
เนื่องจากว่าบริเวณดังกล่าวนั้นมีหย่อมความร้อนปกคลุมอยู่เมื่อเจอลมแล้วก็ทำให้เกิดอากาศแปรปรวน
ยังคงจะเกิดขึ้นได้ภายในช่วงเวลาวันสองวันนี้ขณะเดียวกันนะคะ
ภาคใต้ก็มีหย่อมความร้อนที่อยู่บริเวณหัวเกาะสุมาตรานี้นะคะอยู่บริเวณนี้
เลยทำให้เกิดลมตะวันออกแรงขึ้นทำให้ทั้งภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันนั้นมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองมากขึ้นเช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันนะคะก็จะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองได้มากกว่าหน่อยแล้วก็คลื่นสูงสองเมตรค่ะ
โดยรวมแล้ววันนี้ภาคเหนือจะมีโอกาสเกิดฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะส่วนมากอยู่แถบตอนบนของประเทศ
ภาคอีสานนะคะตกกระจายกันไปทั่วทั้งจังหวัดมากน้อยหนักเบาขึ้นอยู่กับลมด้วยส่วนมากนะคะจะเป็นในช่วงเช้า
ส่วนภาคกลางโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองอยู่ตอนกลางของประเทศแถบราชบุรีกาญจนบุรีลพบุรีนะคะแล้วก็พาดไปถึงชัยภูมิเพชรบูรณ์ด้วยค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกวันนี้โอกาสเกิดฝนเกือบทุกจังหวัดของพื้นที่แล้วก็จะตกมากหน่อยช่วงแถบจังหวัดระยองชลบุรีตราด
ภาคใต้ฝั่งอาวไทยวันนี้ฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณตอนล่างของภาคนะคะ
รวมไปถึงฝั่งอันดามันวันนี้ต้องเตือนกันแถบจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลค่ะ
โอกาสเกิดฝนฟ้าขนองน้ำท่วมฉับพลันด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นต่อเนื่องไปจนถึงวันที่เก้าพฤษภาคม
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนนะคะแต่ขณะเดียวกันอาจจะมีลมจากทะเลพัดขึ้นมาปะทะ
ทำให้เกิดฝนได้ในช่วงเช้าเช้านี้รวมไปถึงช่วงบ่ายด้วยนะคะอาจจะไม่ได้ตกหนักทุกพื้นที่นะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เตือนกันเอาไว้เพื่อเตรียมรับมือกับสภาพอากาศ
แต่ถ้าหากว่าใครได้รับผลกระทบจากโควิด